ดูตรงนี้หน่อยนะฮะที่พิศนุโลกเนี่ยไปเจอศพชายนิรนามคนหนึ่ง

วันนี้ทางกู้ภัยนะครับ
สมาคมกู้ภัยข่าวภาพ
ไปเก็บกู้ศพชายนิรนาม
นี่ไปลอยอยู่ใต้ร้านอาหารริมแม่น้ำน่าน

ตอนแรกนึกว่าลอยติดอยู่ตั้งแต่ช่วงวันลอยกระทง
ใช่แต่วันนี้กลิ่นแรงมาก
ลอง ก้มไปดูคิดว่าทีแรกคิดว่าเอ๊ะหมาเน่าหรือเปล่าหมาตายหรือเปล่า

ทางกู้ภัยต้องมาช่วยกันดึงศพออกมานะครับ

เนื่องจากตอนที่เข้าไปถึงศพเนี่ยโอ้โหเปื่อยยุ่ยแบบที่ว่า
นอกจากเปื่อยยุ่ยเพราะว่าอยู่ในน้ำแล้วเนี่ย
คือปลาตอดจนแบบใบหน้าแทบไม่เหลือ

สพเมืองพิศนุโลกก็มานะครับตำรวจนะครับ
เป็นแพร่ร้านอาหารริมแม่น้ำน่าน
หน้าวัดจันทร์ตะวันตกตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิศนุโลก
ความจริงทางร้านอาหารเนี่ยบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าใต้แพร่มาสักเจ็ดวันแล้วนะ
ตั้งแต่หลังคืนวันลอยกระทงเป็นต้นมา
แต่มันแรงขึ้นในวันนี้ นะและ ค่ะ
แรกก็ได้กลิ่นบ้างแต่ไม่แรงเท่าวันนี้
ศพที่นำออกมานะครับเป็นผู้ชาย
ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลไม่รู้ที่อยู่ด้วยนะครับ
สภาพคือเน่าเปื่อยยุ่ยแล้ว
โดยเฉพาะตรงจุดใบหน้าเนี่ยถูกปลาตอดนะ
จนเขาโครงใบหน้าเนี่ยดูยากมากว่าเป็นใคร
แทบจะจำแบบคือเห็นแล้วแบบไม่รู้เลยว่าหน้าตาลักษณะเป็นยังไง
แต่คาดว่าน่าจะอายุสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
เอาเผื่อใครเป็นญาตินะฮะ ศพนี้สวมกางเกงขาสั้นลายทางขาวดำ ค่ะ
แต่ไม่สวมเสื้อนะฮะสัญลักษณ์ที่น่าจะชัดเจนที่สุดก็คืออย่างนี้ครับ
เขาศักดิ์เยอะมากท่านผู้ชมฮะกลางหน้าอกศักดิ์รูปนกอินซี
หัวไหล่ขวาสักรูปหนวดมังกรไหล่ซ้ายสักรูปเขาควาย
แล้วที่นิ้วมือข้างซ้ายเนี่ยเขาศักหมดเลยนะฮะที่นิ้วมือข้างซ้ายศักดิ์เป็นตัวภาษาอังกฤษทุกนิ้วเลย
นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ กระเป๋ากางเกงของเขาพบ ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทอยู่สี่ใบ
ใบละยี่สิบอีกหกใบรวมเป็นเงินห้าร้อยยี่สิบบาท ที่เหลือก็คือเรื่องของสภาพที่แบบ ขึ้นอืดแล้ว
จากการชนะสูตรนะครับเบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ
เพราะว่าจากศพแม้จะเปื่อยยุ่ยแต่เท่าที่ดูเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับพนักงานของแพรร้านอาหารแห่งนี้นะฮะเธอบอกว่าวันนี้กำลังทำความสะอาดใต้โต๊ะอยู่
กลิ่นเหม็นเน่าลอยแบบโอ้โหลอยติดจมูกชัดมาก
แล้วยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสะกิดดนจิตดนใจให้มองลงไปใต้แพร่
แถวห้องครัวก้มลงไปดูทีแรกแมลงวันกลุ่มเบอร์โล่เลยนะ
เหมือนกับเกาะซากอะไรอยู่ทีแรกคิดว่าเอ๊ะหมาเน่าหรือเปล่าพอ

ก็เหม็นในครัวนี่น่าจะเหม็นประมาณสักสองสามวันแล้วนะที่เหม็นอะ
เหม็นมากกลิ่นเหมือนหมาเน่าเพราะปกติ
หมาหมาก็มาติดใต้แพร่บ่อย แต่ว่าก็จะดึงออกได้ตลอด
แต่รอบนี้คือหาไม่เจอ น่าจะเป็นสัตว์

เขาคงอยากจะขึ้นแล้วค่ะคงจะหนาวอะ
คิดว่าอย่างนั้นนะเขาถึงโดนจิตโดนใจให้เราได้มองตรงนั้น
แต่ที่ที่ว่าเห็นแมลงวันไงแมลงวันตอมตรงนั้น
ก็คิดว่าต้องเป็นแน่นอนละต้องเป็นของเน่าอยู่ตรงนั้นอะ

จะเป็นคนเก็บกระทงไหมหรือเป็นคนแถวนี้หรือไม่

ไม่มีเหรียญเลยสักเหรียญนึงนี่เราก็ข้อสงสัย
และอย่างที่สองคือเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาจากทางบริเวณไหนกันแน่
เพราะว่าน้ำเนี่ยจะมาจากทางวัดราชหรือทางวัดใหญ่บ้านเรานะครับ
มันจะไหลแรง ผมว่าไหลมาจากไหนเราก็ไม่แน่ใจ
ทีแรกก็ยังคิดว่าจะเป็นเด็กเก็บกระทงหรือเปล่า

มันน่าจะใกล้กับวันลอยกระทงที่ว่าศพมาติดอยู่ในประมาณเจ็ดวัน

แล้วก็มีรอยสกรอยสักแล้วดูอายุน่าจะสักห้าสิบหกสิบแล้ว
ก็เลยอาจจะไม่ใช่เด็กเก็บกระทงแถวนี้นะครับ
เราไปสำรวจบริเวณต้นน้ำช่วงวัดใหญ่นะฮะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าถ้าเกิดตามลักษณะ
แล้วก็รอยสักของผู้ชายที่เจอศพ

สพเมืองพิศนุโลกตอนนี้กำลังติดตามตรวจสอบนะครับว่า
มีใครแจ้งความคนหายลักษณะมีรอยสักตามร่างกายแบบนี้บ้างหรือไม่
อายุประมาณเท่านี้แล้วก็หายไปสักหกเจ็ดวัน
ประมาณเรื่องของสภาพศพที่ตรวจเจอในวันนี้เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะดูก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
เผื่อใครมีญาติรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะ
ติดต่อทางสพเมืองพิศนุโลกได้นะครับ